เมื่อสองวันก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ถึงเรื่องที่เธอบอกว่าโอ้โห
ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเขาก็เป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวยนะฮะ
ก็บอกว่าปกติก็มีชายหนุ่มทักมาทางข้อความของเฟซบุ๊ก

แต่ครั้งนี้มันทนไม่ไหวจริงเพราะว่าคนที่ทักมาเนี่ย
เป็นพระสงฆ์ค่ะนะดูรูปโปรฟงโปรไฟล์ก็เป็นพระนี่แหละ
แล้วก็บอกว่าแหม่โยมอัตมาเนี่ย
อยากจะลงหน้าทองให้เหลือเกินอยากจะลงให้ทั้งตัวเลย
อย่างนั้นเลยนะครับโปรไฟล์นี่เป็นพระสงฆ์เลย
อินบ็อกซ์ทางเฟซบุ๊กมาหานะครับหญิงสาวคนนี้บอกนะครับ
บอกว่าให้ลงเดี๋ยวจะลงหน้าทองให้นะ
ชักชวนมาให้ลงนะหน้าทองนะแต่ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวหลวงพี่จะลงให้ทั้งตัวเลย
หญิงสาวคนนี้ก็เลยโพสต์ประจานเลยบอกทำไมชีวิตต้องมาเจอเจออะไรแบบนี้ด้วย
ปกติก็เจอบ่อยอยู่แล้วแต่นี่เป็นพระเป็นเจ้าเลยนะ
เจอครั้งนี้ก็เลยทนไม่ไหวนะครับ
แล้วเธอก็บอกว่าแหมพระเจ้าไม่ละเว้นกันบ้างเนอะอเจ้า

ก็จากการตรวจสอบไปนะครับก็พบว่า
หญิงสาวคนนี้ที่ถูกพระทักมาทางกล่องข้อความหรือว่าอินบ็อกซ์ของเฟซบุ๊กนะครับ
พระคนนี้เป็นพระที่อยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
ก็มีการตรวจสอบกันไปนะครับแล้วก็พบที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พระรูปนี้ชื่อว่าพระสุระนันทโกหรือว่าพระแจ็คเป็นพระลูกวัดเทวราช
อยู่ที่ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
สังคมออนไลน์ก็แชร์ภาพแชร์ข้อความที่เขาแชทไปหาหญิงสาวนะครับ
ทีแรกก็หายตัวจากวัดไปนะครับล็อกกุฏิแน่นเลย
ไปไปมาก็ตามเจอตัวแล้วนะครับ
ตกลงพระแจ็คเนี่ยซึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ทีแรกเขาบอกว่าไม่ใช่ตัวเขานะ
เพราะว่าเฟซบุ๊กนี้ใช้ล่าสุดคือเมื่อสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
แต่ว่าตัวเขามาบวชเมื่อหนึ่งเมษายน

เอาหลักถงหลักฐานอะไรมาโชว์ว่าเนี่ยโทรศกโทรศัพท์ผมดูได้เลย

พระสุรพฤษขันติยุตโตอายุห้าสิบสองปีเป็นพระลูกวัดเดียวกัน
บอกว่าพระแจ๊คเป็นพระหนุ่มฮะมาบวชเมื่อต้นเดือนเมษา
แต่ละวันก็ปฏิบัติศาสนกิจเหมือนกับพระรูปอื่นนะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มาเชิญตัวที่วัดนิมนต์ไปสอบปากคำนะครับ
แล้วก็มาพบเจ้าอาวาส นะฮะเพื่อที่จะสอบถามรายละเอียดต่างนะครับ
ก็เดี๋ยวลองฟังทางพระลูกวัดที่เล่าให้ฟังนะครับ
คือหญิงสาว เขาก็ไม่ ได้แจ้ง ความ เอาผิด อนาจารย์อะไรหรอก เลิก เลิกpaper เรายังไม่ ขาด
แต่ว่าเขาโพสต์ประจานทางวินัยสงฆ์มันก็อาบัติมันไม่เหมาะนะ

แต่ที่สุดแล้วพระแจ็คต้องถูกศึกฮะคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าทางท่านผู้มนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนา
จังหวัดอ่างทองในแก้วชิดตะขบนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สำนักพุทธกับตำรวจ
สพเกตชัยโยเจ้าของพื้นที่ไปที่วัดเทวราชนะฮะ
นำตัวพระแท็กพระแจ็คมาสอบปากคำสอบข้อมูลหมดแล้ว

แต่ให้ตรวจหาสารเสพติดตรวจปัสสาวะ
พบว่าฉี่สีม่วง เท่ากับว่าเสพยาบ้าเสพยาเสพติด
ระหว่างเป็นพระก็เลยต้องถูกจับศึก
แล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
มีที่ยาเสพติดที่ผู้เคยไปเสพเนื่องจากว่าในขณะที่มาขอบวชนั้น ไม่ไม่ไม่ได้แสดงอาการหรือว่าบางทีก็ เลิกเลิกแต่ว่ายังไม่ขาดแล้วก็พอมาบวชเป็นพระ ก็ได้กระทำอีกอันนี้ก็ มีมาตรการอยู่นะมีมาตรการอยู่ต่อไป
ก็ทางคณะสงฆ์นี้ก็จะเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ในจังหวัดอ่างทอง
ก็จะ กำชับไปที่ ผู้ที่เป็นพระอุชา
จะต้องมีการ สกรีนที่เข้มแข็งกว่านี้

ยังมีสิ่งที่คอยคุ้มครองคอยปกปักรักษาอยู่

คุณเสพยาเสพติดขณะที่เป็นพระเนี่ย
โดนเรื่องหนึ่งแต่ไปเจออีกเรื่องหนึ่ง
ต้องนี่เขาถึงว่า